อีกหนึ่งการสร้างอาชีพคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเขาทำอาชีพเสริม
ด้วยการปลูกมะเดือฝรั่งค่ะ
ปลูกเพื่อขายกิ่งพันธุ์นะคะ

ออโตเมติกออโตเมติก

คลิปผมเปียกหมดแล้วเนี่ย

ใช้เวลาว่างนะคะเวลาว่างนะคุณผู้ชมย้ำเลย

เพื่อตอนกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะคะ

เพื่อป้องกันโรคแล้วก็แมลงรบกวน
ให้ดูผลมันก่อนนี่หน้าตาเป็นแบบนี้
มะเดือฝรั่งทานได้ถ้ามันสุกแล้วนะคะ

ตั้งแต่๑๘๐บาทไปจนถึง๓๐๐บาท
สร้างรายได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม

แต่ว่านายนัฐกรคาดว่าในอนาคต
จะมีประชาชนรู้จักมะเดือฝรั่ง

เป็นพืชในกลุ่มผลไม้เพื่อสุขภาพ

ทางสารอาหารและโภชนาการ

อันดับแรกของโลกเลยนะคะ
สรรพคุณของเขาก็มากมายเลยมีทั้งช่วยลดคอเรสเตอรอล
มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วย
เหมาะสำหรับใครผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ
สามารถกินผลแบบสุกทานแบบสดได้เลย

หวานหอมคุณเหมือนผลไม้นี่แหละค่ะ
ส่วนผลดิบก็สามารถนำไปทำเป็นลวกแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำพริกทานกับข้าวก็ได้นะคะ
ส่วนใบเนี่ยก็สามารถนำไปทำเป็นชามะเดือดื่มได้

แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่านั้นเอง
นายนัฐกรบอกว่าตัวเองจบเอกเกษตรศาสตร์พืชสวนจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
อันนี้คือปริญญาตรีนะและปริญญาโทจบเอกบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
จังหวัดสุรินทร์นะคะก็เลยชื่นชอบด้านการเกษตรแล้วก็อยากจะหารายได้พิเศษ
เหนือจากการทำงานประจำ งานประจำของคุณณัฐกรก็คือเป็นพนักงานบริษัทอยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะคุณผู้ชม
เวลากลับบ้านเนี่ยนะคะมีแค่เดือนละสองครั้งเท่านั้นก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะปลูกไอ้เจ้ามะเดื่อฝรั่งนี้แหละ
เปิดแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นไม่ต้องเสียเวลาเฝ้าเลยเพราะว่า กางมุ้งไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ดีมากเลย ถูกต้องนะคะเป็นแบบผลไม้พืชผลชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณมีคุณค่าทางโภชนาการสูงแบบติดหนึ่งในสิบอันดับของโลกเลย
คือมันเป็นเรียกว่าเป็นผลไม้แถบตะวันออกกลางบ้านเราไม่ค่อยมีก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน
แล้วก็ที่ขายตามห้างก็แพงมากเลยนะคะเขาเรียกว่าลูกฟิกเนอะหรือมะเดือฝรั่งนี่แหละ
แต่ว่าถ้าปลูกในบ้านเราแบบนี้แล้วโอกาสที่เราจะได้ทานก็มากขึ้นด้วย
ใช่แล้วก็เนี่ยเขาขายแบบกิ่งตอนด้วยสามารถไปซื้อกันได้นะคะ

เป็นการสั่งเสริมสร้างรายได้เสริม
ถูกต้อง สร้างเสริมค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกับเราอย่างต่อเนื่องเอโอ้โหแต่ละคนเนี่ยนะไลน์มา
ชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้แหมน่าชื่นใจจริงเลยนะ
ไม่รู้จะชอบวันนี้วันเดียวหรือเปล่าเหมือนกันนะ
อันนี้ชอบเป็นพิเศษนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เรามีเรื่องให้ชอบเยอะแยะ